คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามรายการจากทางไทยรัฐทีวีกันต่อนะคะ
เราจะตัดเข้าไปสำหรับการถ่ายทอดสดจากทางสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเป็นระยะค่ะ
กลับมาในช่วงนี้อาจารย์ธงทองจันทรังสุอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรียังอยู่กับเราในรายการนะคะ
เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวนะคะอาจารย์ที่เราจะมาคุยกันในเช้าวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสืบราชสันตติวงศ์เรื่องของการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่มีการแพร่กันไปผ่านทางโลกโซเทียลว่าสิ่งต่างๆบางอย่างนั้นเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการแต่งกายไว้ทุกข์ที่คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเกิดข้อสงสัย
เดี๋ยวเราจะมีคำตอบในรายการของเราเช้าวันนี้ค่ะ
แต่ช่วงนี้นะคะเราไปติดตามบรรยากาศบริเวณหน้าพระบรมมหาราชวังนะคะ
ที่มีประสบกรณิกรเฝ้ารอรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่เช้ามืด
ติดตามการรายงานจากคุณอาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี
ซึ่งอยู่ด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งทีมข่าวก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะรายงานบรรยากาศที่นี่

โดยมีประสบกนิกรต่างทยอยเดินทางเพื่อเฝ้ารับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
บรรยากาศหน้าพระบรมมหาราชวังบริเวณถนนหน้าพระราน

ตำรวจได้ตั้งแถวรับภารกิจเส้นทางรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนิน
ประกอบพิธีธรรม สวดพระอภิธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความเรียบร้อย
โดยมีตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลสี่จำนวนหนึ่งกองร้อย
รับผิดชอบพื้นที่สองข้างทาง ตั้งแต่ประตูวิเศษชัยศรีไปจนถึงสะพานผ่านพิภพลีลา
และตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลห้าจำนวนหนึ่งกองร้อย
ดูแลพื้นที่ตั้งแต่บริเวณสะพานผ่านพิภพลีลาไปจนถึงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
พระบรมมหาราชวัง โดยที่ไม่ทราบว่ายังไม่มีการเปิดให้เข้าไปภายใน
ประชาชนท่านนี้นะคะเดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
และปักหลักค้างคืนตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
โดยเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าทันทีที่ทราบข่าว
รู้สึกราวกับคนที่หัวใจแตกสลายค่ะ
คือที่มาจุดนี้ก็คืออยากจะใกล้ท่านมากที่สุดอะไรประมาณนี้
ถ้าเกิดว่าไปข้างในได้ยิ่งดีใจมากที่สุดก็
ถ้าต้องพูดอะไรกับในหลวงเป็นครั้งสุดท้าย

อยากเป็นลูกพ่อชาติไปค่ะ
ส่วนประชาชนอีกหนึ่งท่านนะคะก็ได้เล่าถึงภาพในความทรงจำ
ค่ะตอนนั้น ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะในหลวงคือใครอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ไป เสด็จที่เขื่อนลำนางรองอะค่ะ ตอนนั้นก็เป็นเด็กอยู่นะคะ
แต่ก็ยังได้ไป ได้เห็นท่านแล้วก็ซึ้งใจค่ะ
ก็เลยต้องมาค่ะ ก็ท่านก็ทรงสวดอะค่ะ
อยู่บนรถแล้วก็มีการลงไป ที่นาแปลงหวานนะคะ
ตอนนั้นก็ก็ทงหวานข้าวอะค่ะหวานเมล็ดพันธุ์ข้าวอะ
ที่แปลงทดลองที่เขื่อนนะคะ ค่ะก็ในช่วงวัยเด็กนะคะ
ก็ได้แต่นั่งมองค่ะแต่ก็ทรงมีดีใจอะค่ะ
ที่ท่านเสด็จไปถึงจะธุระกันดารแค่ไหนท่านก็ยังเสด็จไปค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะยังคงมีประสบกรณิกร
ทยอยเดินทางมาบริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเพื่อที่น้อมถวายบังคมอย่างต่อเนื่องนะคะ
บรรยากาศล่าสุดหลังจากที่พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปภายในพระบรมมหาราชวังนะคะ
ประสบกนิกรต่างลุกขึ้นมายืนรออยู่บริเวณด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี
พร้อมทั้งถ่ายภาพเข้าไปด้านในซึ่งจากที่ทีมข่าวได้สอบถามเจ้าหน้าที่
ยังไม่มีการรายงานว่าจะสามารถเปิดให้ประชาชนเข้าไปที่บริเวณด้านในได้หรือไม่
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามบรรยากาศตลอดทั้งวันได้นะคะ
จากทุกช่องทางของไทยรัฐนะคะ
อาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลรายงานจากด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวังค่ะ